วงจรปิดจับภาพรถบรรทุกพ่วงเสียหลัก

โอ้โหคนขี่รถจักรยานยนต์กับคนซ้อน

หนีออกมาได้ทันรอดชีวิตหวุดหวิดนะครับ

แล้วดูสิรถจักรยานยนต์กับคนที่เดินอยู่ข้างทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ถนนห้วยศรีทนมดินแดง
ในเขตตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถบรรทุกพ่วง

จากนั้นลูกพ่วงได้เกิดเสียหลักลงข้างทาง
ทำให้ชนสิ่งของข้างทางเรียกว่ากวาดเลยล่ะนะ
กวาดสิ่งของข้างทางเสาไฟและต้นไม้
จนได้รับความเสียหายนะครับ
ตำรวจสพเมืองกรสินก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบต้นไม้ห้าต้นที่หน้าสนามยิงปืนที่ปลูกไว้
พร้อมกับเสาไฟส่องสว่างหักโค้นเสียหาย
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์

พร้อมกับแฟนสาวซึ่งเป็นคนดูแลสนามยิงปืน
ช่วงนั้นกำลังปิดประตูตรวจเช็คความเรียบร้อย
และกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน

เธอซ้อนมากลับบ้านกันเถอะ
สังเกตเห็นไฟหน้ารถของรถพ่วงคันนี้

ทั้งสองกระโดดเหยิงไม่คิดชีวิตเลยครับ

ขึ้นอยู่พอดีนี่กำลังชวนเธอ

ทิ้งทิ้งรถแต่ไม่ทิ้งเธอนะ

ผมเห็นยังรีบวิ่งไปจับมือจูงมือวิ่งหนีอยู่
นี่เป็นช่วงของการพิสูจน์ความรักนะ
เห็นไหมฉันทิ้งรถนะเธอแต่ฉันไม่ทิ้งเธอนะ
และท้ายที่สุดก็รอดได้อย่างหุดหวิดโอ้โหคุณดูสิ

แต่ถ้าสังเกตดีคือท้ายเขาก็ไม่ได้ปัดมาจนถึง
ตัวรถจักรยานยนต์นะถือว่าแบบบุดหวิดจริง
เป็นคุณนะ นี่มันนาทีระทึกนะ
นาทีชีวิตนี่แหละนะครับ
ก็ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
พร้อมจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างเพราะอะไรคุณ
พ่วงมันมาชนความเสียหายแบบนี้
แต่ถามว่าหยุดไหมหยุดรถไหม
คนขับลงมาดูไหม ไม่ครับ ไปต่อ ดูไหม เอาไปต่อเหรอ เอาได้สิทธิ์ไปต่อแล้วน่ะ

แต่หลังจากนี้ตำรวจบอกฉันก็ได้สิทธิ์จับเหมือนกัน
เพราะว่าต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ส่วนแฟนกันสองคนเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหรอดชีวิตปฏิหารจริงนะฮะ